คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีศิลปินนักร้องเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างสีสันให้กับบันเทิงไทยรัฐของเรามากๆเลยนะคะ
ทั้งซุปตาระดับตัวแม่แล้วก็น้องใหม่ที่มาแรงก็มาสร้างสีสันเหมือนกันนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะ รวบตึงเลยค่ะ โชว์บางส่วนถ้าใครพลาดไปไม่ต้องเสียใจ
รวมมาให้ดูแล้วนะคะจะมีใครบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ

เฮ้เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งไล
ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่า ให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะ
มอคค่าสับปะริดอยากคิดนาน หรือปลาท่องโกปากซอยบ้า
เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน
ไม่อยากเอาผัวมาเลยละงานเนี้ยไม่น่ามีผัวเลยเรา
มีแล้วอายเขา มีแล้วอายเขา
ต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ย
อยู่ไม่ได้ คืนอยู่ไปแล้วก็เซ็ง
มันยืนโคลงเคลงมันยืนโอนเอ็นโอ้ยจะบ้าตาย
จะมีใจ สุดยอด
ที่แบบว่ามาสร้างสีสันโดยเฉพาะศิลปินลูกทุ่งเนาะ

มีเพลงฮิตเพลงฮอตหลายเพลงมากนะคะ

เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยค่ะปีกระต่ายก็จะมีศิลปินแบบว่าเรียงคิวมาเลย
ร้องมาเต้นแบบนี้นะคะปังจวดแน่นอนค่ะ